สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
เตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับทรัพย์ได้เลยจ้าเพราะว่าในวันที่สิบห้ามิถุนายนนี้นะคะ
ดาวอาทิตย์จะมีการโยกย้ายราศีได้ตำแหน่งดีอย่างราชาโชคค่ะ
การที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้นะคะย่อมส่งผลทำให้ดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ
โดยเฉพาะ ห้า ราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้นะคะ ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีทางด้านการเงินหลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีไปค่ะ
ราศีแรกที่ดวงชะตาโดดเด่นหลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีนั่นก็คือชาวราศีเมถุนค่ะ
สำหรับชาวราศีเมทุนนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงการเงินดีขึ้นมาก
หลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายไปค่ะชาวราศีเมทุนนะคะมีโอกาสที่จะรับทรัพย์รับเงินก้อนใหญ่
จากการทำงานจากน้ำพักน้ำแรงนะคะส่วนชาวราศีเมทุนคนไหนค่ะ
ที่หวังเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเสี่ยงดวงหรือว่าในเรื่องของโชคลาภ
อันเนี้ยอาจจะต้องชะลอโปรเจกต์ไปก่อนนะคะ เพราะว่าดวงชะตาของคุณยังไม่มีเกณฑ์ร่ำรวยแบบฟ้าผ่าค่ะ
เรียกว่าชาวราศีเมทุนนะคะมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่จากการทำงานค่ะ
โดยเฉพาะชาวราศีเมทุนคนไหนนะคะที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง
ต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มากหรือว่าต้องประสานงานกับคนทางไกลค่ะ
จะมีโอกาสได้เงินมากเป็นพิเศษนะคะราศีต่อมาที่ดวงดีค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีพฤษภค่ะบอกได้คำเดียวเลยนะคะว่าดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์
ยิ้มรับทรัพย์ค่ะ หลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีไปนะคะ
ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีพฤกษกจะดีขึ้นค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ
ถ้าช่วงที่ผ่านมาคุณมีปัญหาติดขัดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือว่า
มีเหตุให้ต้องใช้เงินบ่อยหรือว่าดวงกระเป๋าเงินรั่วนะคะ
หลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีไปแล้วดวงการเงินของคุณก็จะดีขึ้นค่ะ
ปัญหาในเรื่องของการเงินของคุณก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
แถมมีแนวโน้มที่จะได้รายได้ได้เงินได้ทองได้รายรับเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
แถมชาวราศีพฤกษกยังมีโอกาสได้โชคได้ลาบติดปลายนวมด้วยนะคะ
ราศีต่อมาที่ดวงโดดเด่นไม่แพ้กันเลยค่ะนั่นก็คือชาวราศีตุลนะคะ
สำหรับชาวราศีตุลค่ะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีวันดีคืนเลยนะคะ
จริงดวงของคุณดีทั้งเรื่องของการงานและการเงินค่ะ
แต่หลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีไปนะคะก็ส่งผลทำให้ดวงการเงินของชาวราศีตุลโดดเด่นขึ้นทันทีเลยค่ะ
ไม่ว่าชาวราศีตุลนะคะจะทำอาชีพไหนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคนค้าขายทำธุรกิจหรือว่าทำงานประจำฟรีแลนซ์งานอิสระนะคะ
เรียกว่าดวงดีมีเกณฑ์รับทรัพย์กันทั่วหน้าเลยค่ะ ราศีต่อมาที่ดวงดีนั่นก็คือชาวราศีกุมค่ะ
สำหรับชาวราศีกุมนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีค่ะ
ที่ดวงดีหลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีไปนะคะในเรื่องที่เด่นเด่นเลยค่ะ
เรื่องแรกก็คือเรื่องของหน้าที่การงานนะคะชาวราศีกุมค่ะ
มีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของการงานอย่างมากมากเลยนะคะ
ดวงของคุณค่ะมีโอกาสที่จะได้เจอกับสิ่งใหม่เรื่องใหม่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ถ้าชาวราศีกุมคิดในเรื่องของการขยับขยายหรือว่าเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงาน
คุณมีโอกาสที่จะสมหวังอย่างที่ใจปรารถนานะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ดีมากเลยค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของการเงินและโชคลาภนะคะชาวราศีกุมค่ะ
มีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของการลงทุนการเสี่ยงดวงแล้วก็ลาบลอยอย่างมากๆเลยนะคะ
ถ้าในช่วงนี้ชาวราศีกุมขยันทำบุญไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ช่วยเหลือผู้ยากไร้นะคะ
รับรองว่าลาบก้อนใหญ่อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนค่ะและอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีมาก
ไม่พูดถึงไม่ได้แล้วนะคะ นั่นก็คือชาวราศีสิงค์ค่ะ
สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีมากที่สุดในบรรดาสิบสองราศี
หลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายไปแล้วนะคะโดยเรื่องที่ดีและเด่นมากที่สุด
นั่นก็คือเรื่องของการเงินค่ะถ้าชาวราศีสิงศ์นะคะ
หวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะโชคลาภผลประโยชน์หรือว่าส่วนแบ่งเนี่ย
คุณมีโอกาสที่จะสมหวังอย่างที่ใจปรารถนาอย่างมากเลยนะคะ
หลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีไปแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นเวลาแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวที่แท้จริงของชาวราศีสิงห์ค่ะ
ขอให้คุณขยันมุ่งมั่นทำมาหากินให้เต็มที่เลยนะคะรับรองว่าสิ่งดีๆจะตามมาอย่างแน่นอนค่ะ
หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งห้าราศีที่มีเกณฑ์รับทรัพย์ด้วยนะคะ
แล้วอย่าลืมค่ะหมั่นทำบุญเสริมดวงชะตาเพื่อที่จะทำให้ดวงชะตาของคุณดีแบบระยะยาวนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะและพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ